คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สมุทรสาครชวนคุณผู้ชมคุยหน่อยก็แล้วกัน
ใครที่เคยเอาถังแก๊สไปเปลี่ยนนะคะครับคือมีผู้ชายคนนึง
เขาเอาถังแก๊สที่แก๊สหมดไปเปลี่ยนกับที่ร้าน
ปกติก็คือเอาถังที่แก๊สหมดไปให้ที่ร้านร้านก็จะเอาถังแก๊สที่แก๊สเต็มเต็มอะ
มาให้เราสลับกันใช่ไหมคะแต่คราวเนี้ยเขาบอกว่าอ้าว
พอเอาถังแก๊สที่แก๊สหมดไปที่ร้านร้านบอกไม่เอาอะไม่เปลี่ยนให้
ถังแก๊สคุณอะเก่า คนที่เอามาเปลี่ยนบอกก็ถังจากร้านคุณอะ เก่าเหรอ
เพิ่งมารับไปจากร้านคุณอะแล้วทำไมไม่รับเปลี่ยนอะครับ

วาวรั่วเรารู้ไหมเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เป็นผู้ใช้
มาสภาพถังมาพี่เลือกแต่ถังเก่าเก่าให้ตลอด
เก่าจนเก่ามาเป็นสภาพนี้พอมาถึงเวลา
พอถึงเวลาปุ๊บคุณก็ไม่รับเปลี่ยนพอไม่รับเปลี่ยน
นี่ค่ะเพจอยากดัง
ใหม่ไปเก่ามาเก่าไปไม่เปลี่ยนให้นี่นะคะ
ที่ร้านแก๊สแห่งหนึ่งแถวกิโลเมตรที่สิบสองสมุทรสาคร
ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลย
ฝ่ายแรกคือเจ้าของคลิป นายสัมพันธ์ฟูวงอายุสามสิบสาม
เขาบอกว่าเขาเอาถังแก๊สที่เป็นประเด็นมาให้นักข่าวดูเลยนะคะ
คือเขาเอาแก๊สไปเติมที่ร้านนี้เป็นประจำสองปีแล้วก็เอาถังเปล่าไปสลับกับถังแก๊ส
ที่มีการเติมแก๊สให้แบบเต็มเต็มแรกแรกไม่เคยมีปัญหาอะไร
ก็ใช้วิธีสลับถัง ทางร้านก็เปลี่ยนเปลี่ยนถังให้ครับ
แต่พอเขาได้ถังมาจากทางร้านมันก็เก่ามาตั้งแต่จากทางร้านแล้วอะ
เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเปลี่ยนถังกันอยู่แบบนี้สองปีแล้ว
มาล่าสุดร้านไม่ยอมให้สลับเหมือนเดิม
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวก็ถังนี้มาจากร้านคุณนะ
คุณจะมาอ้างว่าเก่าแล้วไม่ยอมเปลี่ยนให้ได้ยังไงนี่นะคะ
เขาก็เลยบอกว่าแบบนี้มันไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคหรือเปล่า
ทางร้านอ้างว่าไม่ใช่ถังของทางร้านครับ
แต่ทางเจ้าของคลิปยืนยันว่าถังนี้เอามาจากทางร้านนี้จริง
ทีนี้ฟังความอีกข้างหนึ่งนางสุชาดาคำกลิ่นอายุสี่สิบห้าเจ้าของร้านแก๊ส
เขาบอกว่าขั้นตอนการเปลี่ยนแก๊สก็คือถ้าลูกค้าเอาถังสภาพแบบไหนมา
ทางร้านก็จะหาถังที่อยู่ในสภาพเดียวกันหรือใกล้เคียงกันเปลี่ยนไปให้
แต่ลูกค้าในคลิป มาในช่วงที่ถังสำรองมีสภาพเดียวกันนี้ทั้งหมดมันหมด
ก็เลยทำให้ลูกค้าต้องฝากถังใบนี้ไว้กับที่ร้านเพื่อรออัดแก๊สแล้วก็จะได้ในวันต่อไป
แต่ลูกค้าบอกว่าเขาไม่มีใช้ และร้านต้องรับผิดชอบที่ถังมันเก่า
นี่นะคะข้อมูลก็เลยไม่ตรงกัน อันนี้ที่ร้านที่เขาเอาถังมาโชว์ให้ว่าเก่าใหม่จะเป็นยังไง
ใช่เขาบอกว่าถังที่สภาพเดียวกันมันหมด ก็เลยให้ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเอาถังเดิมนี่แหละครับวันถัดไป เดี๋ยวเขาจะอัดแก๊สให้แทน
แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ถ้ามารอวันถัดไปเขาก็ไม่มีแก๊สใช้
ก็เลยเป็นปัญหาทะเลาะกันอย่างที่เห็นในคลิป
เขาก็บอกกับเราว่าไม่ได้เขาไม่มีเขาไม่มีใช้
เราก็บอกว่าถ้าไม่มีใช้พี่ก็อาจจะต้องไปหาซื้ออะไรกินไปก่อนทำอะไรไปกินไปก่อน
แล้วพี่พี่ค่อยมาเปลี่ยนทีหลังเขาก็บอกว่าถังถังเขามันถังเขามันเก่า
แล้วทำไมเราไม่รับผิดชอบเรารับผิดชอบถังให้เขาไม่ได้
เขาไปสภาพไหนเขามาสภาพไหนเราพยายามจะหาสภาพใกล้เคียง
แต่สภาพเดียวกันมันหาไม่ได้อยู่แล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลย
ว่ายังไงฮะบางคนบอกว่าเคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันหลายท่านเลยอะค่ะ
คือในมุมของเจ้าของร้านแก๊สก็คือผมว่าอาจจะต้องอาจจะต้องบอกกับทางลูกค้า
ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนตั้งแต่ต้นนะ
หรือไม่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหถ้าถังเก่ามันไม่พอเปลี่ยน
เนี่ยพี่เอางี้พี่ซื้อถังใหม่ก็ต้องเสียแต่มันต้องเสียค่ามัดจำถังใหม่
ใช่ไหมหรือว่าถังเก่ามากเนี่ยโอ้โหมันยังมันยังปลอดภัยสำหรับการใช้งานอยู่หรือเปล่า
ถ้าปลอดภัยในการใช้ก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่า
คุณเวียนเก่ากับเวียนใหม่อะไรประมาณอย่างนี้